พรุ่งนี้สิบสองสิงหาคมเป็นวันแม่ค่ะ

ในวงการบันเทิงเนี่ยมีมากมายหลายคนมากนะคะต้องบอกว่าทุกคนสุดยอดจริงนะคะ
ทำหน้าที่เป็นทั้งคุณพ่อนะคะแล้วก็คุณแม่ด้วยได้ดีเยี่ยมมาก

แม่บุ๋มปนัดดาค่ะต้องบอกว่าแม่บุ๋มคนนี้นะคะ
เธอแบบสุดจริงนะคะทำหน้าที่นะคะทั้งดูแลแล้วก็เลี้ยงดูลูกสาวน้องอันดามันน้องอันดามันนะคะ
ตอนนี้อายุสิบห้าปีแล้วค่ะลูกสาวน่ารักแล้วก็เก่งเหมือนคุณแม่เลยค่ะ
บุ๋มนะคะเคยให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกไว้ในฐานะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะว่า
ครอบครัวในสมัยนี้ไม่มีคำจำกัดความว่าพ่อแม่ลูกค่ะถึงแม้ว่าบางครอบครัวไม่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ
เราก็สามารถทำให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีได้นะคะก็คิดดีมีน้ำใจมีความพยายามแค่นี้พ่อแม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ
แล้วต้องบอกแบบนี้นะคะว่าไม่เพียงแค่ลูกสาวน้องอันดามันเท่านั้นนะคะแม่บุ๋มค่ะยังมีลูกบุญธรรมอีกนะคะเธออุปการะเลี้ยงดูเยอะมากจริงๆค่ะ
แล้วต้องบอกอีกแบบนึงนะคะว่างานจิตอาสาแม่บุ๋มก็ไม่พร่องค่ะเป็นหัวเรือใหญ่อยู่หลายงานเลยนะคะ
ต้องยกให้แม่ปุ๋มเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายซองแบบนัมเบอร์วันจริงเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะแม่บุ๋มสั่งลุยจ้า
ต่ออีกหนึ่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วกันนะคะคนนี้ก็สายสตรองเหมือนกันแม่แอฟทักษะออนนั่นเองค่ะ
คุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่นะคะแม่แอฟเนี่ยเลี้ยงดูลูกสาวคนนี้มา ห้าถึงหก ปีแล้วนะจ๊ะ
เรียกว่าผ่านมรสุมต่างมามากมายเลยแต่ด้วยหัวใจที่แกร่งแล้วก็กำลังใจดี
แม่แอฟก็ผ่านมาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ เราเนี่ยเคยได้ยินนะนิยามของการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของแม่แอฟนะ ค่ะ
เธอบอกว่าการที่พร้อมทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อจะดูแลลูกถ้าลูกเป็นคนดีของสังคมเป็นที่รักของทุกคนแค่นั้นเธอก็ภาคภูมิใจแล้วค่ะ
แม้จะทำงานอย่างหนักนะอย่างไรแม่ก็ขอซัพพอร์ตดูแลอบรมบทนิสัยลูกสาว
น้องปีใหม่เองพี่แจ๊คน่ารักมากเป็นเด็กดีนะคะสมกับที่แม่แอฟนั้นเลี้ยงมาอย่างดีเลยค่ะ
ปิดท้ายนะคะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้จริงค่ะให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
ในฐานะที่ตัวเองเป็นลูกนะคะต้องบอกว่าเธอเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลครอบครัวมาตลอดค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มาเป็นคุณแม่แล้วนะคะเป็นคุณแม่ของน้องเรสซิ่งวัยสี่ขวบค่ะ
แม่แพทย์นะคะก็หอบลูกฝ่าอุปสรรคต่างมาหลายด่านมากจริงคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวเรื่องชีวิตต่างนานาค่ะ
แล้วต้องบอกแบบนี้นะว่าน้องเรสซิ่งเนี่ยตัวติดคุณแม่มากเลยนะคะ
คือชีวิตนี้คือแพทย์บอกเลยว่าไม่สามารถจะขาดเลสซิ่งไปได้นะคะ
แถมตอนนี้นะคะเลสซิ่งก็โตวันโตคืนคุณผู้ชม
ช่วยคุณแม่ทำงานได้แล้วนะคะพากันรับงานรีวิว
เรียกว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรองที่มีลูกชายตัวจิ๋วเป็นแรงกำลังใจ
ให้ที่เขาแบบต่อสู้ชีวิตได้จริงนะคะ
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐขอตบมือให้คุณแม่ทั้งสามท่านเลยนะคะ

ขอชื่นชมในหัวใจที่แข็งแกร่งนะคะ

เราก็คิดถึงแม่สองคนอยู่ต่างจังหวัด

โทรไปหาท่านแค่ท่านนี้ท่านก็ดีใจแล้วนะคะ